มันมันไม่คิดนะมันไม่คิดไม่ฝันว่าแบบมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นก็อาจจะเป็นที่ว่าพี่โจ้เขาอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องสุขภาพเท่าไหร่
เพราะปกติเราก็ไม่คิดว่าร่างกายเราจะเป็นอะไร เพราะว่า เราทั้งสามคนก็เวลาไปคอนเสิร์ตหรือว่าเล่นกีฬาก็เต็มที่
ก็ไม่ได้รู้สึกอ่อนเพลียหรือว่ารู้สึก อะไรเลยก็เลยน่าจะเป็นเรื่องที่เราละเลยในการดูแลสุขภาพไป

ก็พยายามให้ความสุขกับแฟนคลับที่แบบมาดูกันอย่างเต็มที่อะไรอย่างนี้
ก็จนถึง คือเม็ดเล่แบบเพลง เก้าสิบ เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็กำลังจะ ร้องขอคืนเพลงสุดท้ายฮะ ก็
ก็พอดีมีน้องคนหนึ่งเขาแบบคงอยากกอดกอดพวกเราทั้งสามคนขึ้นมาบนเวที

ก็ขอกอดพี่โจหน่อย

พี่โจเสร็จกำลังมากอดพี่ตา

เดี๋ยวเขาหัวใจวายไปแย่เลย เราก็ไม่ได้คิดอะไรไงครับแล้วอยู่ดีแกก็ล้มไป พอล้มลงไปเนี่ย เราก็ยังหัวเราะกันอยู่เพราะว่า
นึกว่าเล่นมุก ปกติก็ชอบเล่นอะไรกันแบบนี้อะไรอยู่แล้วไง

ตาก็หันไปมองอีกก็ยังเล่นกันอยู่
แต่เห็นว่าแบบ เริ่มแบบ
เริ่มแบบเหมือนหายใจไม่เข้าอะไรอย่างนี้

ก็ทำเท่าที่เรามีความรู้เนอะ
ก็ช่วยกันแฟนคลับก็ขึ้นมาช่วยกัน
ช่วยกันพัดช่วยอะไรกันเต็มที่ครับ
แล้วก็รอรถพยาบาลมา

ควร เหตุการณ์ช่วงนั้นชุลมุนไหม
ละมุนครับชุนละมุนมาก

ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการ วารินวัฒ อะไรอะไรนะ ฮะ ใช่

มีนั่งพักประธานสมาคมศิษย์เก่าลาดยาว ไม่ไม่

แล้วก็ร้องกันต่ออะไรอย่างนี้

เราเล่นเพลงเร็วกันแบบบางทีเจ็ดเพลงรวดติดกัน
มันก็ต้องเหนื่อยบ้างแหละ
ครับก็มีก็มีเยอะเลยครับ
ก็มีเพิ่งกลับมาจากไปเชียงรายหัดใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ

ทุกวันจนขนาดไม่ได้พักนะครับส่วนใหญ่จะเป็นศุกร์เสาร์
เรื่องสุขภาพนี่ไม่เคยบ่นเลยไม่เคยออกอาการเลยว่าเป็นอะไร
หรือว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรนะครับไม่พวกเราไม่เคยรู้เลยเพราะว่า
อาการของพี่โจการใช้ชีวิตประจำวันปกติมากไม่เคยทานยาไม่เคยอะไรเลย
แล้วก็ไม่เคยบ่นว่าเป็นโรคอะไร ไม่มีอาการเสี่ยงใดๆให้เห็น
ใช่ครับไม่มีอาการเสี่ยงใดให้เห็นเลย อืมจนเมื่อวานเนี้ย
พอแกวูบลงไป แล้วคราวนี้มันน็อก แล้วคราวนี้มัน มันมันมันนานมากจนผิดสังเกตแล้วก็
ภรรยาผมก็เข้ามากอดแล้วก็บอกว่า
ตอนป๊าเสียเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้คือคือคือคุณพ่อ
ก็หัวใจวายเฉียบพลันเหมือนกันนะฮะ
ก็จะมีลักษณะเป็นคือแบบ
งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะถ่ายออกอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็แบบสักประมาณสิบนาทีแล้วล่ะ

ต่อไป ขอเรียนเชิญคุณจารุนันท์

ขึ้นทอดพระไตรบังสกุลผู้เรียนเชิญครับ
เขาก็เป็นคนสู้ชีวิตเยอะมากนะ
ผมแบบ ผมแบบ

เขาก็พยายามแบบพยายามต่อสู้ชีวิตเต็มที่
พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น
ผมก็เคยบอกเขาแล้วว่า ลองสนใจทำเรื่องอื่นอะไรให้มันมากกว่าเรื่องในวงการบ้างอะไรอย่างนี้
ผมก็คอยช่วยเหลือคอยซัพพอร์ตเวลาแกมีปัญหาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
มีครับจริงเราต้องมีอาทิตย์หน้าต้องไปลาวสี่วัน
แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรไม่ออกยังไม่ได้มีการพูดอะไรกันเลย
แล้วก็คิวคอนเสิร์ตปีหน้ามีเยอะเพราะว่าช่วงนี้ กระแส เก้าสิบ มันกลับมา
แล้วเขาก็คนอยากคนอยากฟังเพลงของบอยสเก๊าเยอะ สารวัตร
คงจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ คงจะต้องเป็นแบบเรื่องของการตรวจแบบ
ต้องตรวจอย่างละเอียดด้วยเนอะ อย่างผมก็พอดีปีที่แล้วมีลูกก็ได้ไปตรวจเลือด
ตรวจอะไรก็คงรู้แบบ ไปไประดับหนึ่งนะฮะ
ระดับหนึ่งผมว่าการดูแลสุขภาพมันเป็นเรื่องสำคัญ
พี่โจเขาอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดูแลจนจนไปถึงโรงพยาบาลอะ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ย
หมอเขาบอกว่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย มันขึ้นมา
สามร้อยยี่สิบ ซึ่งซึ่งซึ่งมันมันคงสูงใช่ไหม
มันคือสามารถทำให้หัวใจวายเฉียบพลันได้ด้วยใช่ไหมครับ?

แล้วแกก็คงไม่ได้ระวังในเรื่องของการใช้ชีวิต
แล้วทำไมมันถึงสูงได้เยอะขนาดนั้นไปกินน้ำตาลตรงไหนมาอะไรอย่างนี้
ว่าถ้าคนเป็นแบบคล้ายเป็นโรคเบาหวานอะไรอย่างนี้
ก็คงจะต้องดูแลสุขภาพให้มันเยอะขึ้น
ไม่มีครับ ไม่มีเลยครับ
ต้องขอบอกทุกคนว่าต้องขอโทษแทนพี่ตาด้วย

เพราะว่าวันนี้พี่ตาเขามีทีคอนเสิร์ตส่วนตัวของเขา
วันพรุ่งนี้พี่ตาเขาจะมานะครับ
ก็ไม่ใช่ว่าพี่ตาเขาไม่อยากอยู่
เพียงแต่ว่าวันนี้มันติดจริงนะครับ

แล้วก็อย่างเมื่อวานที่ร้านคัลเลอร์บาร์นี่ก็
ผมก็ต้องขอโทษเจ้าของร้านด้วยเนาะ
แต่พี่โจได้ทำอย่างเต็มที่แล้วเชื่อผม
แล้วก็แกคงมีความสุขที่ได้ร้องเพลง
แกคงมีความสุขที่แบบเมื่อวานนี้มีแฟนคลับ
มาดูเขาร้องเพลงสามร้อยกว่าคน เพราะว่าแกคงมีความสุข
แบบ บางทีแบบบางทีเนาะมันก็แบบ เป็นแบบมัน

เป็นมากกว่าน้องเป็นมากกว่าพี่เป็นมากกว่าย่าอะไรอย่างนี้
มันแบบบางทีมันไอ้การที่มันใกล้กันเยอะเนี่ยมันก็
มันก็ต้องมีเรื่องที่มันแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง
ที่แบบไม่ค่อยลงลอยกันบ้างอะไรอย่างนี้

ไม่ต้องคิดมากแล้วก็
หลับให้สบายแล้วก็ นางเบญจพรทรงประดิษฐ์ จบชั้นมศหนึ่งถึงม

คือสิ่งที่เขาบอกบอกแกตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
สำเร็จการศึกษาระดับประกา
บัตรวิชาชีพชั้นสูง ขอบคุณมาก
จากโรงเรียนสหนครสวรรค์

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ